ข่าวนี้ก็อยากจะให้บรรดานักการเมืองทั้งหลายนะครับที่พยายามผลักดันให้กัญชาเป็นกัญชาเสรี
ดูสิว่าผลกระทบมันเป็นอย่างไรคือต่างชาติเนี่ยมาเปิดร้านขายกัญชาอยู่ที่เมืองไทย
ทำคอนเทนต์อยากจะโปรโมทร้าน แต่มันไม่ค่อยสร้างสรรค์เท่าไหร่ ยังไงคะ
เขาใช้เครื่องพ่นคล้ายเครื่องพ่นยากันยุงแต่ใช้เป็นควันของกัญชา
พ่นในจุดท่องเที่ยวคือที่ป่าตองภูเก็ตก็เลยเป็นแบบนี้ครับ

ถ้าคนเขาไม่ได้อยากจะสูดดมเข้าไปล่ะ

เขาก็ไปทำคอนเทนต์โปรโมทร้าน

เพราะว่าต่างชาติเขาใช้เครื่องพ่นคล้ายกับเป็นยากันยุงที่เราเคยเห็นตามบ้านคนนะฮะ
แต่คือเขาใช้พ่นควันกัญชาที่มันเกิดการเผาไหม้อยู่ข้างในแล้วก็เดินไปตามซอยบางลาหาดปะตองภูเก็ต
คนก็เดินเยอะแยะมากมายแหละทั้งคนไทยคนต่างชาติแต่ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติแหละ
ลักษณะคือจงใจพ่นใส่หน้าน่ะ ให้ดมเข้าไป
จะได้แบบไปใช้บริการที่ร้านเขาแบบนี้นะฮะสุดท้ายแล้วคนไทยเองก็เห็นแล้วไม่สบายใจนะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายหน่อย
ไม่รู้จะเอาผิดได้อย่างไรแหละนะครับทีนี้ล่าสุดกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ฝ่ายปกครองที่กระทู้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ตำรวจสภ.ป่าตองก็เลยไปตรวจสอบ
จุดในซอยบางลาเป็นจุดที่คลิปนั้นเขามีการถ่ายแล้วก็โพสต์ลง
นะฮะก็ไปตรวจสอบใบอนุญาตร้านจำหน่ายกัญชาเพื่อให้ปฏิบัติตามอย่างถูกต้องตามระเบียบ
ว่าตามระเบียบเพราะมันยังไม่ได้มีกฎหมายควบคุมนะครับ
ทางด้านของนายวีรวิทย์เครือสมบัติประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองบอกว่า
ก็ได้ตรวจสอบเหตุการณ์นั้นแล้วเบื้องต้นทราบว่าเป็นชาวต่างชาติที่ต้องการทำคอนเทนต์
เนื่องจากกำลังจะเปิดร้าน ขายกัญชาใกล้กับสนามบินภูเก็ตที่ถลาง
แต่ว่าไม่ใช่จุดที่เขาไปทำคอนเทนต์ที่บางลานะซึ่งตอนนี้ทราบพิกัดแล้ว
เดี๋ยวจะเชิญตัวตัวเขามาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการตรวจสอบว่าถ้าเกิดผิดกฎหมายข้อไหน
ก็จะมีการแจ้งความตามกฎหมายดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ฟังเสียงท่านประธานชมรมผู้ประกอบการที่ป่าตองหน่อยครับ
เขาก็รู้ว่าบางลาเองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นเองเขาก็มาโปรโมทแต่ด้วยความที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ทางเจ้าหน้าที่สสจเองจะต้องจะต้องชัดเจนมากกว่านี้
นั้นไม่ใช่ว่ามาใช้ในพื้นที่ของสาธารณะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินการให้มันถูกต้องเนอะ
ก็คงต้องฝากรัฐบาลใหม่แหละว่าเรื่องนี้จะเอาไงต่อไป
กับเรื่องของกัญชาเสรีหรือว่าจะเร่งออกกฎหมาย
ควบคุมให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก็ว่ากันไป
นี่คือพ่นกัญชาแต่ดิฉันคิดว่ายุงแถวนั้นคงตายไปด้วย